อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังก็คืออาชีพของคนที่ทำงานแบบต้องขุดเจาะต้องแบกหางแบกหามนะ
เรื่องของการก่อสร้างอย่างคุณลุงคนหนึ่งอายุห้าสิบแปดลงไปขุดบ่อบาดา
มันก็ลึกมากแต่พลาดท่าลื่นตกลงไปลึกเจ็ดเมตร
โอ้ยคนไปช่วยขึ้นมาได้ก็บาดเจ็บแหละนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ่อบาดาลหน้าบ้านเลขที่สามทับหนึ่งหมู่ห้าตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

เนี่ยพัดตกลงไปอะครับขึ้นมาไม่ได้อะครับ
คนที่ตกคือในขันทีพเจริญอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งสภาพอ่อนล้ามากเลยนะอิดโรยด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องโรยตัวลงไปในบ่อพร้อมกับถังออกซิเจน
แล้วก็เอาไปใส่ให้กับผู้ที่บาดเจ็บอยู่ก้นบ่อ

โดยคนเจ็บยังรู้สึกตัวดี
แต่ว่ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณสะโพกแล้วก็ขาซึ่งมันกระแทก
เพราะว่าพลัดตกลงจากที่สูงจากนั้นก็ใช้เชือกไนลอนขนาดใหญ่
ร้องมัดตัวคนเจ็บก่อนจะช่วยกันดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาจากก้นบ่อนะครับ
แต่ก็ช่วยเหลือมันลำบากนะฮะมันทุลักทุเลเพราะว่ามันแคบไปหน่อย
นะแต่ก็ได้นะฮะผ่านไปสามสิบนาทีเอาขึ้นมาได้
บ่อมันก็แคบอย่างนี้แหละดึงตัวขึ้นมานะฮะ
จึงนำตัวคนเจ็บขึ้นจากบ่อแล้วก็ประถมพยาบาล
นำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
สอบถามในทัพทีพเจริญซึ่งเป็นญาติก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยในทัพ
กับนายขันเนี่ยนะคนเจ็บเนี่ยนะก็รับจ้างมาขุดบ่อน้ำบาดาน
แล้วก็เกิดเหตุขณะที่ในขันเนี่ยลงไปขุดหาตาน้ำช่วงปีนเชือกกลับจะขึ้นจากบ่อเนี่ย
อาการอ่อนเพลีย เพลียล้าจับไม่ไหวลื่นด้วยพลัดตกลงไปที่ก้นบ่อ
สะโพกกับขากระแทกพื้นอย่างแรงก็บาดเจ็บไม่สามารถขึ้นจากบ่อเองได้
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยนะครับโชคดีที่ปลอดภัยดีนะครับ
ทำงานก็ต้องระวังช่วงนี้อย่างที่เราทราบดีว่า
อากาศร้อนคนทำงานกลางแจ้งมันจะเหนื่อยง่าย
มันจะวูบมันจะอ่อนล้าง่ายนะครับ